ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับผู้ที่รอดชีวิต

ไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งเขาก็เดินอยู่ในโรงพยาบาลไม่ใส่รองเท้าด้วย
คือเขาบอกว่าญาติของเขาเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถึงแปดคนนะคะ

ใช่ค่ะแล้วเขาก็รอดชีวิตแต่คนอื่นเนี่ยญาติเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแปด
นี่ค่ะคุณป้าท่านนี้คุณป้าสมจิตจำปาศรีอายุห้าสิบห้าปีนะคะ

เขาเล่าให้ฟังเลยว่าวินาทีความเป็นความตายเนี่ยมันเป็นยังไง
คุณป้าสมจิตบอกว่าเขามากับญาติญาตินะคะรวมแล้วสิบสองคน
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งอยู่กับหลานชั้นล่างของรถทัวร์
หลังจากนั้นมีคนตะโกน ว่าให้หาที่เกาะเพราะรถบังคับไม่อยู่แล้ว
เธอก็เลยคว้าหลานมากอดหมอบลงกับพื้นแล้วก็พยายามตั้งสติค่ะ
ลองให้คุณป้าเขาเล่ารายละเอียดให้ฟังดูนะคะ
คนขับไม่ได้ตะโกนเลยค่ะ มีแต่คนที่อยู่ที่เขาเสียแหละตะโกนบอก
เขาตะโกนบอกว่ารถเบรกไม่อยู่แล้วจับเลยเขาบอกอย่างนี้เขาก็ร้องแรง
พอเขาพูดอย่างนั้นแล้วคนข้างล่างที่นั่งอยู่ข้างเขาบอกว่าเบรกมันแตกแล้ว
เขาก็บอกอย่างนี้เลยตะโกนมาเพราะว่าเขาว่าเบรกแตก
มันก็ไปมาไปมาก็บึ้มไปเลยล่ะค่ะตอนที่เราเตรียมตัวใช่ไหม
ยายลงไปนั่งอยู่กับพื้นกลางที่คนเดินอะ
จับขามันนั่นน่ะ พอมันรถมัน
เป็นไงบ้างน้องเต้ยเลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่เป็นอะไรบ้างไหม
เอาหลานขึ้นมากอดขึ้นมา
แต่ยายก็เลยเอามือไปคำหาที่ออก

มันก็ไปคำไปถือ
ช่องนึงเล็กเท่านี้แหละ
ยายมันเป็นกระจกมันแตกแล้วมันเป็นเสียบเป็นเสียบอยู่นั่นน่ะ
ยายก็เลยเอาแขนยายนี่ไปคั่วกระจกออกอย่างนี้
ยายก็เลยเอาหลานออกไปข้างนอก
มาที่ร้านก็เลยบอกว่าแม่ออกมาแหละออกมา
หลานไปยืนอยู่ข้างนอกแล้วตอนนั้นน่ะ

เพราะว่าอะไรมันทับขาแต่ไม่บอกหลานหรอกว่าอะไรทับน่ะ
ยายก็เลยดึงของที่มันเต็งตัวเองทับตัวเองอยู่น่ะ
ออกยายก็เลยรอดออกไปกับหลานออกไปหาหลาน

เห็นผู้นึงที่ย้ายพงไปแล้วกับหลานนี่พงไปแล้ว

รู้อยู่ว่าน้องสาวน่ะแต่ว่ามันไม่มีปัญญาซอยแล้ว

น้องสาวมันร้องมันนอนอยู่ทั้งคืน
บัดที่นี่หลานน่ะน้องสาวที่นั่งทั้งปุ่น
แต่ว่าผงมาร้องอยู่ที่พื้นที่หลานน้อยจะลงไปนั่นน่ะ

อยู่ชั้นสองนะคะแต่คุณป้าอยู่ชั้นล่าง
ก็เลยมีสติคว้าเอาไว้ได้ทันหมอบได้ทันก็เลยรอดชีวิตมาได้
แต่ญาติของคุณป้าเนี่ยเสียชีวิตไปถึงแปดคนนะคุณภาคภูมิ
โอ้โหคือทั้งคันเนี่ยมาห้าสิบคนได้นะ
แล้วเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็สังเกตว่าคุณป้าเขาก็ไม่ใส่รองเท้า
นี่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเราที่สัมภาษณ์คุณป้าเนี่ย
ก็เลยเอารองเท้าแตะของตัวเองอยู่หลังรถข่าวนั่นแหละให้คุณป้าใส่ไป
คุณป้าบอกว่าโอ้โหตอนเกิดอุบัติเหตุรองท้องรองเท้ามันหายไปไหนมันไม่รู้อะ
กลางคืนด้วยค่ะแล้วป้าเองก็ยังตามหายาดที่มาด้วยกันคือ
ใครรอดชีวิตบ้างใครเป็นยังไงก็พยายามตามหาลืมไปแล้วเรื่องรองท้องรองเท้า
อยู่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวก็เดินเท้าเปล่า ก็เดินอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยช่วยเหลือไปนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ